คือหลายคนตอนนี้นอกจากต้องการเงินแล้วต้องการกำลังใจมากเลยนะคะ

เหมือนกับหนุ่มหล่อใจงามคนนี้พี่อาร์ตพระสุทธิ์นะคะ
ก็ชวนบรรดาเพื่อนพ้องกว่ายี่สิบคนเลย

ไปทำกิจกรรมดีเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ย่านราชดำเนิน
เพื่อที่จะไปแจกจ่ายหน้ากากอนามัยพร้อมกับเจลล้างมือ
รวมไปถึงสบู่ด้วยนะคะประมาณห้าร้อยชุดนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับบริจาคมาบ้างบางส่วนพี่อาร์ตบอกแบบนี้
รวมกับที่พี่อาร์ตเนี่ยลงทุนลงแรงแพ็คของทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็ออกไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
รวมไปถึงบุคคลไร้บ้านที่ไม่มีกำลังซื้ออุปกรณ์ป้องกันตัวเอง
ซึ่งพี่อาร์ตก็ฝากถึงคนไทยด้วยกันบอกว่าเราทุกคนเนี่ยควรเดินไปในทิศทางเดียวกันนะ
ด้วยวิธีป้องกันที่ทราบกันดีว่าเว้นระยะห่างในการพูดคุยกัน
ใช้ของใช้ต่างแยกกันแล้วก็ไม่อยากให้ดื้อร้าน
ก็คือทำตามกฎทุกอย่างมาตรการทุกอย่างเนี่ยคือมันสามารถป้องกันได้จริง
ทำไมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่สวมหมวกกันน็อกระหว่างขับรถอยู่แบบนี้
พี่อาร์ตบอกเลยนะคะว่าคือจริงในภาพมันเป็นช่วงเวลาแค่แป๊บเดียว
เนื่องจากตอนที่ไปแจกของจะต้องถอดหมวกกันน็อกเข้าถอดหมวกกันน็อกออก
คือถอดอยู่บ่อยทำให้มันมีอาการหน้ามืดจะเป็นลม
ก็คืออย่าเพิ่งดราม่ากันไปเลยเพราะว่าตั้งใจทำดีแล้ว
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ทำดี
แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่ตอนนี้ช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือให้เรารอดพ้นกันไปเนาะ